คุณผู้ชมไปแถวปากคลองตลาดเลยแล้วกัน

แต่ว่าจะพาไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ที่นี่เขาเชื่อกันว่าศักดิ์สิทธิ์มากจริง
แล้วก็เป็นที่ยึดเหนียวจิตใจของชาวปากคลองตลาดแถวนั้นด้วยนะคะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ว่านี้จะคืออะไรยังไง
ติดตามกันได้เดี๋ยวใบตองพาคุณผู้ชมไปเลยค่ะ
วันนี้เราจะพาไปสักการะศาลเจ้าแห่งหนึ่ง
ที่บรรดาพ่อค้าแม่ค้าชาวปากคลองตลาด
ต่างให้การนับถือกันมาอย่างยาวนาน
หลายคนไม่เคยทราบเลยว่าที่บริเวณปากคลองตลาดแห่งนี้
มีสารของในหลวงรัชกาลที่หนึ่ง
ด้วย ศาลนี้สร้าง มาเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่ ค่ะ

ที่นี่จริงๆแล้วคืออยู่ใกล้สะพานพุทธนะครับ อยู่ใกล้กับ
อนุสาวรีย์รัชกาลที่หนึ่งก็เลย

พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชแห่งนี้
เป็นการร่วมแรงร่วมใจกันของชาวบ้าน
ที่ร่วมกันก่อสร้างมาอย่างยาวนานกว่า ห้าสิบเจ็ด ปี

เคยเป็นพื้นที่ส่วนพระองค์
ก่อนจะกลายมาเป็นตลาดอย่างในปัจจุบันครับ
คนที่นิยมมาที่ปากคลองตลาดเนี่ยส่วนใหญ่
ทราบกันไหมว่ามีสารตั้งอยู่ที่นี่?
ทราบน้อยมากนะครับ น้อยมากครับ น้อยมากใช่ไหม ค่ะ
ที่จะทราบจริงก็คือคนในตลาด

ว่าบริเวณนี้มีขนาดว่าเคยมาแล้วนะ
หากใครได้มาเที่ยวปากคลองตลาด
อย่าพลาดโอกาสมากราบสักการะบูชา
ที่สารพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชแห่งนี้กันนะครับ

ถ้าเกิดมีโอกาสได้แวะเวียนไปแถวปากคลองตลาดนะคะ
ก็อย่าลืมไปสักการะกันด้วยเพื่อความเป็นสิริมงคล